แคทเชียร์ติดโควิด สิบเก้า รายที่ สี่ ของบ้านหลังหนึ่งนะครับ ค่ะ
เธอก็ไปโรงพยาบาลตามสิทธิ์ประกันสังคมที่เธอมี
แต่ว่าเจอโรงพยาบาลนะครับเอกชนตามสิทธิ์

ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็พูดกลับใส่เธอ

คนคนนี้เธอบอกว่าโอ้โหเธอเสี่ยงต่อเรื่องของการติดโควิด
และเธอกลายเป็นผู้ที่ติดโควิดสิบเก้าแล้ว
เธอก็อัดคลิปขอความช่วยเหลือเพราะไปเจอโรงพยาบาลแบบนี้

หนูบอกว่าหนูเป็นผู้ป่วยโควิด

ขอว่าไม่มีหรอกเตียงเตียง

ทางเจ้าหน้าที่ส่งรูปภาพมาให้แล้ว

คนอื่นเขาเป็นหนักกว่าคุณ

นี่แหละฮะสิ่งที่เธอเล่าให้ฟังนะครับ

ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ย

คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ได้รับแจ้งว่ามีผู้ป่วยโควิดสิบเก้า

ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ

กู้ชีพเทศบาลนครสมุทรปราการ
โดยผู้หญิงคนนี้ก็แจ้งกับศูนย์บอกว่า

และไอไม่ไอธรรมดานะไอรุนแรงมาก

ทีนี้กู้ชีพเทศบาลนครสมุทรประการ

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ว่าผู้หญิงคนนี้มีสิทธิ์ประกันสังคมหรือมีสิทธิ์อะไร
ก็สิทธิ์ประกันสังคมตกอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
แต่ทีนี้ครับพอไปถึงโรงพยาบาล
ทางโรงพยาบาลแจ้งว่าเตียงที่นี่เต็มแล้ว
กู้ชีพก็ต้องนำตัวผู้ป่วยกลับมาส่งที่บ้านเหมือนเดิม
ทีนี้ผู้สิทธิ์ข่าวก็ไปที่บ้านหลังนี้แหละครับ

ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นำถังออกซิเจนไปส่งที่บ้านหลังนี้
แล้วก็ได้มีการโทรติดตามไปหาผู้ป่วยเป็นระยะ
ผู้ป่วยรายนี้คือนางสาวธัญพรอายุ สี่สิบสี่ ปีนะครับ
แต่ว่าลูกสาวคนกลางเป็นคนรับสายตอนเจ้าหน้าที่โทรเข้าไป
โดยลูกสาวบอกว่าแม่ตอนนี้อาการค่อนข้างหนักแล้ว
คุยไม่ไหวคือทั้งเหนื่อยแล้วก็มีอาการไอนะครับ
ลูกสาวบอกว่าครอบครัวมีทั้งหมดห้าคน
มีพ่อมีแม่นะครับแล้วก็ลูกอีกสามคน
คนที่ติดโควิดเริ่มแรกมีสี่คน
คือพ่อแม่ลูกคนโตอายุ ยี่สิบสี่ ปี และลูกคนเล็กอายุ สิบ ปี
ก็ป่วยมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคม
พ่อแล้วก็คนโตกับคนเล็กตอนนี้รักษาตัวแล้ว
ที่โรงพยาบาลสนามเข้าสู่การรักษาเรียบร้อยแล้ว
ไปแล้วสามคนรักษาแล้วสามคน
ก็จะเหลือแม่ที่ยังไม่ได้เตียงที่โรงพยาบาล
ลูกสาวเธอก็คุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะ

ออกซิเจนที่เจ้าหน้าที่เอามาให้แม่ก็ใช้อยู่
ก็จะเหลือแม่ที่ยังไม่ได้เข้ารับการรักษาเลยนะครับ
ส่วนลูกสาวที่รับโทรศัพท์ก็คือผู้หญิงคนเมื่อกี้นะ
เป็นลูกสาวคนกลางอายุยี่สิบสองปีนะครับ
ลูกสาวบอกว่าตอนแรกไม่ติดโควิด
แต่ทีนี้ตัวเธอเองก็เพิ่งได้รับการตรวจได้รับผลตรวจเหมือนกัน

กลายเป็นว่าบ้านของเธอติดโควิดครบหมดเลย
พ่อแม่แล้วก็ลูกอีกสามคนรวมถึงตัวเธอด้วยเนี่ยนะครับ
เธอก็วอนเลยนะพูดไปร้องไห้ไป
อนเถอะขอให้มีเตียงในการรับรักษาแม่
และแน่นอนก็ต้องขอให้มีเตียงในการรับรักษาเธอด้วยนะครับ
เจอเจอผลออกมาเป็นบวกค่ะพบเชื้อ รู้เมื่อไหร่รู้เมื่อไหร่ รู้ตอนตีหนึ่งค่ะ ของ

วลอะไรมากที่สุดตอนนี้ กังวลแม่ กังวลเรื่องแม่ ใช่ค่ะช่วยประสานเตียงอะค่ะ อืม
ตอนนี้ต้องใช้ถังแล้วใช่ไหมถังออกซิเจนแล้ว

ของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าและรอการรักษา
ทีนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ไม่นิ่งเฉยนะฮะ
ประสานเรื่องนี้ไปยังทางด้านของโฆษกสำนักงานประกันสังคม
นะครับก็คือนายนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์
ซึ่งก็เปิดเผยบอกว่าทางประกันสังคม
ได้เร่งประสานทันทีถึงกรณีนี้
แล้วก็ล่าสุดนะครับช่วงค่ำที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้เองนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ส่งรถมารับตัวของนางสาวธัญพร
เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ผู้สิทธิ์ข่าวก็ได้รับการติดต่อจากทางผู้ช่วยผู้มนวยการ
ของโรงพยาบาลเอกชนตามสิทธิ์ของผู้ป่วยรายนี้
ก็ทางโรงพยาบาลเขาก็ชี้แจงออกมา
บอกว่าหลังจากทราบเรื่องก็ได้ประสานเข้าช่วยเหลือ

ส่วนเรื่องของการตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่อะไรต่างนานา
ก็จะเป็นเรื่องของโรงพยาบาลต่อไปนะครับ
ส่วนตัวของลูกสาวคนกลางคนที่รับโทรศัพท์
กับเจ้าหน้าที่เมื่อกี้นี้ที่ติดโควิด สิบเก้า ผลออกมาล่าสุด
ก็มีเจ้าหน้าที่อีกหน่วยงานหนึ่งมารับ
เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามที่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีเรียบร้อยแล้ว

ทั้งห้าชีวิตในครอบครัวนี้ที่ติดโควิด
ทั้งครอบครัว อยู่โรงพยาบาลเรียบร้อยนะนะ

อยู่โรงพยาบาลเอกชนอีกหนึ่งรายนะครับ
ล่าสุดผู้สิทธิ์ข่าวติดต่อไปยังนางสาวธัญพร
ผู้ป่วยที่อยู่โรงพยาบาลเอกชนซึ่งเป็นแม่นะของครอบครัวนี้
บอกว่าตอนนี้อาการเธอทรงตัวที่สำคัญคือสบายใจขึ้น
คือได้รับการรักษาทุกคนแล้วแล้วก็ไม่ห่วงแล้ว
สามีก็รับการรักษาแล้วลูกสามคนก็ได้รับการรักษาแล้วนะครับ
เขาบอกว่าโอ้โหตอนนี้นะฝากขอบคุณเลย
ขอบคุณทั้งเจ้าหน้าที่ทุกหน่วย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะฮะประกันสังคมโรงพยาบาลด้วยละกัน

รวมถึงในส่วนของผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเราที่ประสานหน่วยงานทำให้
ครอบครัวของเธอเนี่ยได้รับการดูแลรักษานะครับจริงยังมีอีกหลายครอบครัวนะอีก หลายคนเนี่ยที่เขาร้องตามเพจต่างๆในการที่ขอความช่วยเหลือนะฮะ ใช่ เราได้อ่านข่าวทำนองนี้บ่อยขึ้นนะคุณ สุดสกุลคือกรณีการเสียชีวิตที่บ้านเนี่ยเราก็อ่านมาเยอะแล้วเหมือนกัน ครับ
ไม่อยากให้มีใครเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลยจริงค่ะ